สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
รู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ยังคงเกาะติดสถานการณ์
หมอกควันที่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
แต่ว่าสภาพอากาศในวันนี้ดูเหมือนจะเอื้อต่อการทำกิจกรรมต่างที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ถ้าหากเรามองไปตรงยอดตึกครับคุณผู้ชมครับ จะว่าภาพในวันนี้เนี่ยนะครับ
แตกต่างออกไปจาก สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับยอดตึกสามารถที่จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว
แล้วก็สภาพอากาศตอนนี้มีลมเย็นเย็นพัดเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
อากาศเย็นครับที่ก่อนหน้านี้แผ่เข้ามาปกคลุมอีสานตอนนี้ก็มาถึงภาคกลางแล้วนะครับ
ก็มากดเอาฝุ่นละอองต่างๆที่ก่อนหน้านี้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับลงสู่พื้นดินนะครับ
ในขณะที่คนที่มาออกกำลังกายในวันนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
แต่ภาพรวมแล้วแต่ละคนก็ไม่ได้ สวมหน้ากากอนามัย

นะครับเพราะว่าในวันนี้ ตามแหล่งต่างๆในข้อมูลเกี่ยวกับค่าฝุ่นละอองในอากาศเนี่ย
มีการรายงานว่ามีค่าฝุ่นละอองลดลงอย่างต่อเนื่อง

จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณแปดสิบนะครับ
เดี๋ยวเรามาลองวัดด้วยอุปกรณ์ของเรากันบ้างดีกว่านะครับ
ว่าตรงนี้จากจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้
ซึ่งก็ถือว่ามีต้นไม้เยอะพอสมควร
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งปราการสำคัญนะครับ
ช่วยกรองฝุ่นก่อนที่จะเข้ามาสู่ในสนามแห่งนี้นะครับ
นี่อุปกรณ์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู ตัวเลขที่อยู่ด้านบนนะครับ

จะสังเกตว่าตัวเลขเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้นนะครับ
เท่านั้นซึ่งแตกต่างจากเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เลยทีเดียว
ซึ่งนี่ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ บอกว่าตอนนี้ครับ
สภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็จะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกตินะครับ
ก็ใครที่จะทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวครับ
และแน่นอนนะครับอากาศเย็นที่แผ่มาในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องจะมีอยู่บางช่วงบางตอนนะครับ
ที่จะมีการแผ่วลงไปบ้างนะครับก็คือในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
นั่นก็หมายความว่าในช่วงกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศเย็นจะถอยกลับไป
ก็จะเป็นช่วงที่ความชื้นจะกลับเข้ามาอีกรอบนึง
ซึ่งนั่นถือว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น

และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแห่งนี้
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะไม่มีฝุ่นแล้ว
ก็คงต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีต่อไปนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ